ไปดูเรื่องราวที่มันสนุกสนานกันในโลกโซเชียล
บางคนเนี่ยนะครับดูมือทงมือถืออย่างเดียวเจอคลิปดีเด็ด
เราก็ต้องแชร์เพราะฉะนั้นในวันนี้ตลอดข่าวของเรา
มีเรื่องเด็ดมาแชร์เพียบเลย
ติดตามกันเลยในช่วงของตลอดข่าวขำ

ตลอดข่าวขำวันนี้จะพาไปดูเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่ง
เมื่อคุณหัวหน้าใช้ให้ลูกน้องหนุ่มหน้ามนต์คนนี้
ไปซื้อไก่ย่างกับข้าวเหนียว
แต่สิ่งที่ลูกน้องคนนี้ไปซื้อมาคืออะไร

ฝากซื้อข้าวเหนียวไก่ย่างนะ
เอาไก่ย่างสองข้าวเหนียวสอง

เอาว่าซื้อข้าวเหนียวไก่ย่างมาฝากเลยนี่ เจ๊ไก่ย่างเจ๊ไก่ย่างเจ๊ไก่ย่าง ไหนข้าวเหนียวไก่ย่าง บักบ้าเอ้ย

คุณลูกน้องนี่เขาก็ซื้อซื้อ

หัวหน้าเนี่ยเขาหมายถึงไก่ย่างจริง
ไม่ใช่ขนมรสไก่ย่างแบบนี้ปะโถ
แล้วแบบนี้เนี่ยคุณหัวหน้าจะกินส้มตำกับอะไรล่ะครับ

ฮ่าฮ่าฮ่า
กินข้าวเหนียวส้มตำกับขนมรสไก่ย่างกันไปแล้ว
ก็ต้องมาออกกำลังกายกันสักกันหน่อย

ที่กำลังโชว์การออกกำลังกายท่าแพงกิ้ง
แบบที่ยากสุด

ก็มีแขกไม่ได้รับเชิญโผล่มาด้วย

ย้าฮู้

ตอนแรกเนี่ยเห็นแวบแรก
ก็คิดว่าคุณพี่ผู้หญิงคนนี้เก่งจริง
ท่าทางแข็งแรงมาก
แต่พอน้องหมาเดินเข้ามาเท่านั้นแหละครับ

คราวนี้พาบุกไปที่งานบวชนาคแห่งหนึ่ง
ที่สนุกสุดเวียงไม่แพ้ที่ไหน
สนุกซะจนแม่ของนาคเนี่ย
เต้นไม่มีหยุดแบบนี้เลยล่ะครับ
จากแรงความรักรุนแรงแล้วมันแทงใจผมตาย
โอ้โห คุณแม่ครับ

จริงๆบอกเลยว่างานนี้เนี่ยสุดมากๆล่ะครับสุดขนาดที่ว่าลงไปนอนกับพื้นแบบนี้ปะ
แต่นี่เนี่ยเป็นเพียงแค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะคุณผู้ชมเพราะช่วงกินเลี้ยงเนี่ยคุณแม่ท่านนี้ก็ลุกขึ้นมาออกสเต็ปให้เด็กๆเขาดูอีกที
เต็มเหนียวไปเลยพี่เต็มที่ไปเลยเธอ ไปให้สุดแล้วหยุดที่ยาดมและร้านนวด
สงสัยคุณแม่เนี่ยน่าจะดีใจที่ลูกชายบวชก็เลยใส่เต็มที่สักขนาดนี้เต้นแบบไม่แคร์ชุดผ้าไหมเลยล่ะครับ
ปรบมือให้เลยจริง เต้นเต็มที่จริง ไม่เกรงใจพ่อนาคเลยนะ
มันเป็นงานที่แบบว่าสังสรรครื่นเริงนะแสดงความยินดีด้วยแล้วกัน
ใช่ค่ะก็เป็นเรื่องราวสนุกดูแล้วขำในโลกออนไลน์เอามาฝากกันด้วยนะคุณ